สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
และวันนี้ครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เราตามติดชีวิตของกองหน้าร่างยักษ์แดนอีสาน

พร้อมพาไปทัวร์ร้านเด็ดประจำของเจ้าปีโป้
วันนี้เราจะไปพบกับเส้นทางค้าแข้งของศิโรธฉัตรทอง
และชีวิตที่เกิดใหม่หลังจากรับใช้ชาติ

ผมว่าน่าเสียใจกว่าไม่มีโอกาส

ถ้าไม่ได้ฟุตบอลก็ไม่มีคันนี้ครับ
พร้อมกับไปพบเรื่องราวของนักเตะลูกครึ่ง
ดาวรุ่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง

วันนี้มีนักเตะไทยกำลังออกไปเล่นข้างนอก
แล้วก็มีนักเตะลูกครึ่งเข้ามาอยู่เมืองไทย
พี่ว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ที่ดี
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

เวลาดีแบบนี้นะครับของแฟนบอลชาวไทยนะฮะ

เราเดินทางไปหาเจ้าปีโป้ถึงอุบลราชธานีเลยนะครับ
ไปดูการฟิตซ้อมร่างกายบุกไปถึงห้องนอน

เราจะมาพูดคุยให้รู้จักกับเขามากขึ้น
ถึงเส้นทางการค้าแข้งของเขานะฮะ
รวมไปถึงชีวิตหลังจากติดทีมชาติไทยแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
แต่ก่อนที่เรานะฮะจะไปคุยกับปีโป้กันต่อนะครับ
วันนี้ผมจะไปอัปเดตนะฮะ
ข่าววงการฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะฮะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง

อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
เริ่มจากข่าวแรกกับการเปิดตัวชุดแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหม่

โดยชุดเย่าสีดำใช้ชื่อชัยยานุภาพ
และชุดเยือนสีขาวใช้ชื่อปราบไตจักรซึ่ง
มาจากนามของช้างศึกในประวัติศาสตร์ไทย
ส่วนในการออกแบบนั้นสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย
และปลุกพลังนักสู้ในหัวใจคนไทยทุกคน
สำหรับชุดแข่งขันของทีมชาติไทยชุดใหม่
แฟนบอลช้างศึกไทยก็สามารถซื้อใส่เชียร์
ต้อนรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียกันได้แล้วนะครับ
มาถึงอีกหนึ่งข่าวที่แฟนบอลทีมชาติไทยรอคอยกันมาอย่างยาวนานครับ
กับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับโค้ชซิโก้
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว
โดยสัญญาฉบับใหม่นั้นได้ต่อไปอีกเป็นเวลาหนึ่งปี
นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า
ทางรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้และแฟนบอล
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโค้ชซิโก้อีกครั้ง
และก็ขอร่วมเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกไทยทุกคนด้วยนะครับ
มาถึงข่าวสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนบอลชาวไทยครับ
กับงานแถลงข่าวถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุดทุกรุ่น
โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบสิทธิการแข่งขัน
และการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยภายในประเทศที่ทางสมาคมถือสิทธิ
ประกอบด้วยกีฬาฟุตบอล ฟุตซอล และฟุตบอลชายหาด
ทั้งทีมชายและทีมหญิงทุกรุ่นทุกชุด
ให้แก่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นผู้ได้รับสิทธิทั้งหมด

สิ่งที่ทางไทยรัฐทีวีได้สรรสร้างผลงาน
ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเลือกไทยรัฐทีวี
เพราะว่าผมเห็นว่าศักยภาพของไทยรัฐทีวีนั้น
ครับไทยรัฐทีวีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ที่ได้รับความไว้วางใจจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มอบหมายให้เป็นผู้จัดและผู้ถ่ายทอดแมชกีฬาฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรา
เป็นเรียกว่าโฮมเกมทั้งหมดตลอด สี่ ปี
แน่นอนจากผลงานที่เราได้ถ่ายทอดมาตลอดสองปี
กับหลายประเภทกีฬาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ ยืนยันได้แล้วว่าไทยรัฐทีวีนั้นตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้
แล้วก็เต็มที่นะครับทุ่มเททรัพยากรทุกอย่างที่เรามี
แล้วก็พร้อมกับพยายามที่จะนำสิ่งใหม่มาให้ผู้ชมได้ติดตามกันตลอด
ร่วมส่งแรงเชียร์และเตรียมพบกับความมันของการถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอล ทุกชุด ทุกรุ่น
จากทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตลอดทั้ง สี่ ปีนี้ได้
สำหรับตอนนี้พิธีกรสุดหล่อรอเราอยู่แล้วไปพบกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อเลยดีกว่าครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะ
เราอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ชมกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่ามีนักเตะสัญชาติลูกครึ่งนะครับ
มาติดทีมชาติไทยเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แต่ละท่านนะฮะที่มาติดทีมชาติไทยของเรานี่ฝีเท้าจัดจ้าน
แถมหน้าตาหล่อเหลาเอาการเหลือเกินนะครับดาราอย่างผมนี่อายเลยครับนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับชาลีชะปุยคริสตองโดนะฮะมิก้าชูนวลศรีเป็นต้นนะครับ
และตอนนี้นะครับมีนักเตะลูกครึ่งไทยนะครับ พร้อมที่จะติดทีมชาติไทยกันมากมายเหลือเกินนะครับ
ส่วนจะเป็นใครกันบ้างนั้นเนี่ยคงต้องให้โค้ชซิโก้ของเราเนี่ยวิเคราะห์เจาะลึกให้เราได้ฟังกัน
ตอนนี้โค้ชซิโก้รอเราอยู่แล้วครับไปพบกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับแฟนๆถามมากันเยอะมากว่ามีนักเตะหน้าใหม่เป็นลูกครึ่งนะ
สี่คนมีโอกาสที่จะติด
มาเป็นหนึ่งในยี่สิบสามขุนพลที่จะเจอกับซาวดี้ไหม
ครับอันนี้วันนี้ก็มีคำตอบนะครับ
สำหรับสี่นักเตะที่เป็นข่าวอยู่
คนแรกก็เป็นซิกฮาร์ดนะครับ
ซิกฮาร์ทเนี่ยเล่นกับบุรีรัมย์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ

พี่ก็เห็นว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีทำผลงานได้ดี
ถ้าซิกฮาร์ดเข้ามาจอยกับปกเกล้า
จอยกับชะปุ๋ยมันมันจะเป็นยังไงมันจะดีไหม

เพราะว่าพี่ต้องการให้โอกาสนักเตะวัยรุ่น
เพื่อที่จะรับใช้ทีมชาติให้นานมากยิ่งขึ้น

อย่างน้อยคนหนึ่งต้องเล่นทีมชาติประมาณสิบปี

แล้วก็บังเอิญประกอบกับพี่โก้เอาธนบูลเนี่ยนะถอยมาเล่นเซ็นเตอร์ด้วย
ก็เลยคิดว่าตำแหน่งกองกลางเนี่ย
นะครับก็เราจะต้องการพลังของวัยรุ่นอยู่
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงสนใจซิกฮาร์ดนะครับ
ส่วนคนต่อไปเนี่ยนะครับ
เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง

พวกเรารู้อยู่แล้วว่าเราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมา

ตำแหน่งเซ็นเตอร์ของเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของลูกกลางอากาศนะ
อย่างเช่นเราเราเสียประตูกับอินโดนีเซียนะฮะ
จากการ ป้องกันลูกกลางอากาศไม่ดี
พี่ก็เลยคิดว่าทอมเนี่ยเขารูปร่างสูง
แล้วก็มีความแข็งแกร่ง
คิดว่าเป็นตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ
ส่วนคนที่สามเนี่ยนะครับก็ ดาเลาะ
จริงแล้วเนี่ยก็มีพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลบอกว่า
รูปร่างดีสูงใหญ่เซ็นเตอร์เราขาด
นะครับ
ตอนนี้เขาก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่ท่าเรือ
ก็บอกตรงว่าวันนี้เนี่ยเราก็ยังสนใจ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องไปดูในช่วงเปิดฤดูการด้วยว่า
เพราะว่าปีที่แล้วสงขาเล่นอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
ก็จะพยายามไปติดตามดูนะครับ
คนที่สี่เนี่ยเป็นเควินนะครับ
จริงๆเควินเพิ่งย้ายมาอยู่กับราชบุรี
ก็ชั้นเชิงนะเท้าซ้าย

แล้วก็เซ็นเตอร์เล่นกลางได้

เติมในช่วงที่เก็บตัวฝึกซ้อม
ทั้งหมดทั้งมวลสี่คนเนี้ยนะครับ
เราต้องการที่จะไปดูเขาที่สโมสร

จะต้องโชว์ผลงานให้ดีในสโมสรก่อน
วันนี้มีนักเตะไทยกำลังออกไปเล่นข้างนอก
แล้วก็มีนักเตะ ลูกครึ่งเข้ามาอยู่เมืองไทย

ว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยน

แต่ถามว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเตะหน้าใหม่
นักเตะไทยที่ก็ยังเปิดกว้างให้กับทุกคนนะครับ
ต้องขอบคุณแฟนรายการนะครับที่มีคำถามเข้ามา
ในเรื่องของนักเตะลูกครึ่ง
จริงแล้วเนี่ยก็สามารถส่งมาได้อีกนะครับ

แล้วก็วันนี้เราพูดถึงศรีโรธไปช่วงแรกแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูติดตาม ศรีโรธ
ว่าเขามีกิจกรรมในสนามนอกสนามยังไง ที่อุบลกันนะครับ
สัปดาห์หน้ามาเจอกันวันเสาร์แปดโมงเช้า

นำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะฮะ
ต้องลองติดตามมาดูนะครับว่าจะมีดาวรุ่งคนไหนนะครับ
ที่มีโอกาสติดทงชาติไทยไว้ที่อกเสื้อนะครับ
เพราะว่าเดือนนี้นะฮะมีนาคมนี้แล้วนะครับ
ทีมชาติไทยของเรานะฮะจะกลับมาลุยศึกนะครับ

โซนเอเชีย สิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
ในฐานะนะครับแฟนบอลอย่างเรานะครับนะฮะ
อย่าลืมนะให้กำลังใจกันด้วยนะครับไทยแลนด์สู้ๆช่วงหน้าห้ามพลาดครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าปีโป้ครับ ถามว่าบางทีท้อไหมก็มีท้อบ้างแต่โดนด่าตลอดว่ามีแต่กำลังไม่มีสมองเนี่ย